งานกระถิ่นช่วงนี้โอ้ยชุกชุมเหลือเกิน

พาคุณผู้ชมไปมุ่นซื่นกับงานกระถิ่นแรกเลยค่ะ

กล้วยเชิญยิ้มพาไปเองเลย
นำทีมเพื่อนนะคะตลกคณะเชิญยิ้มเนี่ย
เดินทางมาร่วมงานบุญทอดกระถิ่นสามัคคี
เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มวัดทรัพย์ตะแบ
เออที่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ตอนนี้นะคะ

ชาวบ้านไปกันแน่นวัดเลยค่ะ

เป็นแบบนกยุงรำแพนก็มี
มีแบบเป็นร่มก็มีแบบนี้นะคะ

ภายในงานค่ะยังมีการจัดโรงทาน
จากลูกศิษย์แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาด้วย

ยังได้ร่วมกันแจกสิ่งของเครื่องใช้
ถุงยางชีพชุดยาสามัญประจำบ้าน

แล้วงานนี้ค่ะบอกเลยแบบสับแบบใหม่จ้ะ
อันนี้ไฮไลท์ที่ฉันชอบมาก
เจ้าอาวาสวัดบ้านชับตะแบก
ได้นำน้ำมนต์ที่ผ่านพิธีปลุกเสกแล้ว

เจ้าอาวาสให้พรโดยการบินโดนโปรยน้ำมนต์

แบบบินโดรนไปเลย เหมือนได้รับสายสาย ฝนที่ชุ่มหนึ่งเหลื

ไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคน

มาถึงแล้วจ้ะยอดกระถิ่นที่ได้นั่นก็คือ
แปดแสนขออภัย สี่แสนแปดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เอ
แน่นอนว่าเหล่านักเสี่ยงโชคอะเลขท้าย สองแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง อ่า
ประมาณนั้นนะคะงวดนี้คุณผู้ชมค่ะดูซิว่าใครจะถูกหรือใครจะไม่ถูก
อะไรบ้างก็แล้วแต่กันไปเลยเอาไปอีกงานละกันพี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
ที่จังหวัดสะแก้วนะคะไม่ให้เสียทีเพราะว่าแกเป็นเจ้าภาพไง
โอ้โหรำอยู่หน้าขบวนสนุกสนานมากชาวบ้านเนี่ยไปร่วมงานบุญบอก
ชอบอกชอบใจมากคุณผู้ชมเออคือที่วัดนี้สารพี
เขามีเรื่องเล่านะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าหลวงปู่เนี่ยนะเขาชอบแบบว่ามีวิชาอาคม
แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับชาวบ้านคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่พิลาด้วยนะเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยนำไปบูชาค่ะ
เชื่อว่าจะแคล้วค่าจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วย
คุณผู้ชมเรื่องของแบบนี้ศักดิ์สิทธิ์นะมันต้องเกิดกับตัวค่ะถึงเกิดแรงศรัทธา
แต่ว่างวดนี้ สองแปดหนึ่ง มาหรือเปล่า
ใช่ต้องรอติดตามบ่ายสองโมงเนาะ
ใช่ตอนนี้ดิฉันเริ่มจะเวียนกับตัวเลขแล้วเพราะมันมีเยอะเหลือเกิน